เพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรมในการนับคะแนนผลการเลือกตั้ง
ผู้ว่ากรุงเทพและสกนะครับสามสิบสององค์กรสื่อผนึกกำลังกัน
เดี๋ยวจะส่งอาสาสมัครไปร่วมรายงานผลคู่ขนานกันกับกรกตเลยครับ
วันนี้ก็มีการแถลงข่าวโดยองค์กรสื่อ สามสิบสอง หน่วยงานร่วมกับอาสาพัฒนาการเมือง
และคณะกรรมธิการพัฒนาการเมืองการศึกษามวลชน
และการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราชดร
สถาบันวิชาการและมหาวิทยาลัยต่างๆครับรวมทั้งภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม
ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรเอกชนและภาครัฐก็คือบริษัท
และบริษัทธุรกรรมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
จะส่งอาสาสมัครเป็นอาสาพัฒนาเมืองกว่า สองพันห้าร้อย คน
ลงพื้นที่คูหาเลือกตั้งเพื่อรายงานผลแบบเรียลไทม์
เลยครับทั้งผู้ว่ากรุงเทพและสกอย่างไม่เป็นทางการ
จากหน่วยเลือกตั้งที่มีทั้งหมด หกพันแปดร้อยสิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้งของกรุงเทพ
เรียลไทม์ในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้ก็คือวันอาทิตย์นะฮะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปหลังปิดหีบการเลือกตั้งครับ
ซึ่งการรายงานผลคะแนนครั้งนี้อาสาสมัครจะกดคะแนนแบบเรียลไทม์
ผ่านระบบแอปพลิเคชันครับที่เชื่อมต่อให้กับสื่อได้ร่วมโครงการนี้
เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการต่อประชาชน
อย่างรวดเร็วถูกต้องและแม่นยำ
รวมทั้งเป็นการรีเช็คคู่ขนานไปกับผลของกรกตด้วย
ทางด้านของนายอดีศักดิ์ ลิมปรุงพัฒนกิจนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยบอกว่า
หลังจากอาสาสมัครรายงานคะแนนเสร็จ
ก็จะมีการถ่ายรูปกระดาษที่กรกตเขานับคะแนนที่ติดเอาไว้ที่บอร์ดนั่นแหละ
เพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็เก็บเป็นหลักฐาน
เอาไปอ้างอิงกันได้และยืนยันในความถูกต้องแม่นยำ
เพราะว่าต้องการจะถอดบทเรียนจากปัญหาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด
มั่นใจว่าระบบแบบนี้จะทำให้ สามสิบสอง สื่อนั้นรายงานข้อมูลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ

และเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมง
จะทราบผลอย่างครบถ้วนจากต้นทางอย่างแน่นอนครับ